ดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชม เฟซบุ๊กมาบอกอยากดูความคืบหน้าคลิปเด็กปั๊มน้ำมัน
ที่มีปัญหาแบบแล้วก็มีมีดด้วยจัดให้นะคะในปั๊มน้ำมันที่บอกเป็นเรื่องเป็นราวระหว่างเด็กปั๊มกับลูกค้า
แล้วฝ่ายเด็กปั๊มเนี่ยมีมีดด้วยถึงขั้นจะเป็นเรื่องเป็นราวกันไปดูคลิปคลิปนี้กันค่ะ
อะไรนะเมื่อกี้ ไม่จำเป็น อ่าเมื่อกี้ไม่พูดแบบเก่งแบบเมื่อกี้ เอาดิครับ
เอาแล้วเมื่อกี้ทำไมมึงไม่เก่งอะ เฮ้ยผมไม่เคยด่าคุณเลยนะตอนแรกอะ
สักคำก็ไม่มีนะ โอ้โห ถือมีดออกมาทำไม กูขึ้นมึงกับกูก่อนเลย
นักเลงด้วยนะฮะ เก่งด้วยท้าผมต่อยด้วยนะฮะ
ผมไม่ใช่คนอยู่แล้วเออเออก็กล้องมีเดี๋ยวดูกล้องนะฮะ
ผมอยู่นี่ก่อนคุณอีกผมทำงานแถวนี้ที่ผมมาถามคุณนะ
อะลูกค้าคือผู้ชาย
เด็กปั๊มก็คือผู้หญิงโตเถียงกันอยู่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี่แหละ
นะคะทีมข่าวไปเจอกับคุณตะเจ้าของคลิปค่ะ
เขายืนยันบอกเขาไม่ได้ใช้อารมณ์กับพนักงานเติมน้ำมันเลย
ช่วงที่เข้าไปเติมน้ำมันก็เห็นพนักงานคนนี้ยืนว่างอยู่
แล้วก็คุยกับพนักงานคนอื่นนะคะก็เลยเข้าไปถามดี
แต่พนักงานคนนี้ก็ตอบมาด้วยน้ำเสียงไม่พอใจและใช้ถ้อยคำไม่สุภาพค่ะ
มันแหละคุณก็ไม่ชอบที่จะทำกิริยาแบบนี้แล้วโดนกันหลายคน
ทั้งวินทั้งแกรปทั้งพวกไลน์แมนอะไรพวกนี้ครับ
ถือมีดออกมาด้วยมึงเข้ามากูจะแทงมึงเนี่ยถือมีดออกมาด้วยนะฮะขู่ผม
เฮ้ยเป็นผู้หญิงนะอย่าพูดอย่าทำอย่างนี้ผมไม่กลัวคนหรอกนะแต่อย่าทำแบบนี้

ไปดูเจ้าของปั๊มน้ำมันหน่อยนะคะชี้แจงอย่างนี้ค่ะ
บอกว่าพนักงานคนนี้ทำงานมาสี่ปีแต่เพิ่งจะย้ายมาสาขานี้ได้แค่สี่เดือนเท่านั้นค่ะ
ก็เคยสอบถามพนักงานคนอื่นก็พบว่าเขามีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็สั่งลงโทษให้พักงานพนักงานสองคนไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวถ้าตรวจสอบพบว่าผิดจริงก็จะไล่ออกทันทีเพราะถือว่าทำให้ปั๊มเสียชื่อเสียงค่ะ
วันนี้ทางเจ้าของปั๊มก็เอากระเช้าและบัตรเติมน้ำมันไปขอโทษนะคะผู้ชายในคลิปค่ะ
นะคะซึ่งเป็นลูกค้าแต่ทางผู้เสียหายเนี่ยขอรับแค่กระเช้า
ไม่ไม่ขอรับบัตรเติมน้ำมันนะคะแล้วก็ต้องการคำขอโทษจาก
พนักงานเติมน้ำมันคนนั้นด้วยนะคะถึงเรื่องถึงได้จบลงด้วยดีนะคะ
ทีมข่าวเนี่ยได้คุยกับพนักงานในคลิปนะคะพนักงานหญิงที่ก่อเหตุ
บอกว่าเธอเครียดมากหลังจากมีการนำเสนอข่าวนี้ออกไป
แล้วที่สัมภาษณ์บางสื่อไปเมื่อเช้าว่าจะแจ้งความกลับ
ตอนนี้ไม่ไปแล้วนะคะเพราะว่าได้ทำความเข้าใจชี้แจงเหตุผลหมดแล้ว
ก็จะขอใช้พื้นที่กับทีมข่าวเพื่อขอโทษสังคม
และขอโทษผู้ใช้บริการด้วยรวมถึงจะนำไปเป็นบทเรียน
ส่วนกับคู่กรณีเธอตอบว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
ขอโทษใหญ่ก่อนโอเคนะขอโทษขอโทษขอโทษจริงจริงครับขอบคุณครับ
อย่างที่เราท่านได้ฟังเธอพูดเมื่อสักครู่นี้ล่ะค่ะ
จะขอตำรวจเอากล้องวงจรปิดมาตรวจสอบ
เพื่อยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นใครเป็นคนเริ่มก่อนค่ะ